เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยมิสทีนค่ะก็มีหนุ่มยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยคุณผู้ชม
เขาก็ขี่รถไปส่งพิซซ่านี่แหละแล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนเสียชีวิต
ซึ่งครอบครัวของหนุ่มคนนี้นะคะก็ชื่อว่านายหิรันเศษชดาจิต
หรือว่าน้องฟรองก์อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเอกวิทย์บริหาร
ตอนนี้ครอบครัวเขาก็ได้เดินทางไปรับศพของลูกชายที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็เนี่ยมีการนิมนต์พระไปที่จุดเกิดเหตุทำพิธีอันเชิญวิญญาณ
บำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาด้วย
คุณแม่เสียใจมากเสียใจมากไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอะไรเลยก็ตาม
ตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่หน้าอู่ซ่อมรถยนต์ในซอยมิสทีนค่ะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพกล้องวงจรปิด
ขณะที่เกิดเหตุเอาไว้นะเป็นภาพที่รถเก๋งคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวขวา
ได้ยินเสียงดังโครมใหญ่เลยก็รู้ว่ารถชนกันก็รีบวิ่งออกไปดู
เห็นว่าน้องฟรองก์เนี่ยนะคะที่ที่ชนเนี่ยเลือดไหลเยอะมาก
ก็รีบวิ่งไปเอายืมร่มคนแถวนั้นมากางให้
แล้วก็พยายามเรียกให้น้องรู้สึกตัวตลอดเวลา
บอกหนุ่มได้ยินไหมได้ยินหรือเปล่าตื่นอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าน้องฟรองก์เนี่ยกระตุกตอบรับอยู่สามครั้ง
หลังจากนั้นก็หมดลมหายใจเลย
ไม่กลัวแต่มันสงสารมากกว่า
สงสารแม่เขาที่เขามาเห็นลูกเขา
เขาแบบโหเหมือนหัวอกเราอะเนอะ

ปกติพี่จะดูอย่างนี้ไม่ได้เลย
แต่เมื่อวานพี่เห็นแล้วพี่พอเรียกเขาสามครั้ง
คือเหมือนเขาตอบรับมาแต่ว่าเขาเงียบไปเลย
พี่ก็เห็นวินาทีที่เขาเงียบ
คือเงียบนิ้วเขาจะตกเลยไง

แล้วพอผีเรียกว่านมนมได้ยินไหมได้ยิน
ได้ยินเรียกเสียงไหมได้ยินตอบตอบอะไรอย่างนี้
คือเขากระตุกสามครั้งแล้วก็มือเขาก็นิ่งไปเลย
คือมันคิดสภาพคือเหมือนในภาพยนตร์
ที่กำลังคนที่แบบเหมือนแบบเฮือกสุดท้ายแล้ว
แล้วมือค่อยแบบตกไปอย่างนี้ฮะคือสิ้นใจแล้วอะ
ซึ่งบรรยากาศที่วัดบึงทองหลางลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็เป็นสถานที่จัดตั้งศพของน้องฟรองก์ก็มีญาติสนิท
แล้วก็เพื่อนเนี่ยเดินทางมาร่วมงานเยอะมาก
หนึ่งในนั้นคือนายสุภกรจิรพฤกษานนท์วัยยี่สิบปี
เพื่อนสนิทของน้องฟรองก์ส่งพิซซ่ามาด้วยกันเลยค่ะ
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะสนิทกันมากบอกว่าฟรองก์เป็นคนดีมาก
มีอะไรเนี่ยก็จะพูดคุยปรึกษากันอยู่ตลอดเลย
เรียนไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันฟรองก์เป็นคนขยันเป็นคนอดทน
ตอนที่รู้ข่าวเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้นะ
นึกว่าแบบคงเกิดอุบัติเหตุรถชนรถล้มอาจจะแขนหักขาหักบ้าง
แต่ไม่คิดว่ามาถึงจะเห็นเพื่อนอยู่ในสภาพร่างไร้วิญญาณแล้ว
ก็อยากฝากบอกฟรองก์เป็นครั้งสุดท้ายว่า
ฟรองก์มากแล้วก็จะไม่มีวันลืมฟรองก์เลย
ช็อกพี่แย่ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่เป็นถึงขนาดนี้ พี่รักเองเสมอถึงก็ชอบเล่นชอบแกล้งอย่างเงี้ยผมก็รักมันตลอดอะพี่ รักมันมากอะพี่น้องมันนิสัยดีน้องมันจริงใจอะพี่ ไม่เคยมันไม่เคยโกรธใครเลยมันนิสัยดีอะ ไม่เคยคิดคิดเจ้าแค้นหรืออะไรใครเลย ทีนี้เขายังบอกด้วยนะว่าจริงๆแล้วอะมันเหมือนเป็นลางยังไงไม่รู้
เพราะว่ากะที่น้องฟรองก์ขี่ไปส่งเพชจ้าค่ะ
ไม่ใช่เวรของน้องนะน้องไปช่วย
คือของน้องเนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งเหมือนประมาณว่า
คนไม่พอค่ะน้องอาสาไปช่วยค่ะ

คือต้องบอกว่าน้องเป็นคนดีมากเป็นคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เงินที่ได้จากการส่งพิซซ่าเนี่ยคือไปส่งตัวเองเรียนนะ
คือช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวครับ
ซึ่งงานสวดอภิษฐรรมศพของน้องฟรองก์นะคะ
จัดขึ้นที่วัดบึงทองหลางราชพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ห้าวัน
และจะมีพิธีชาปนกิจ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ

ยังไงก็ขับรถก็ระวังกันด้วยแล้วกัน